สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่ผมจูด้งในสบัดทั่วไทยนั่นเองครับ
วันนี้ผมพามาเที่ยวอีกแล้วผมอยู่ที่อำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีฮะ
ผมจะพามาผจญภัยทางน้ำเอ๊ะแต่ว่าจะพาไปที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปพบกับไกด์กันเลยดีกว่าครับ
ฮะเส้นทางที่เราจะไป จุดน่าสนใจมีอะไรบ้างฮะ
จะไปที่วัดเกาะนะครับ ไปดูจิตรกรรมฝาผนัง แล้วพอเสร็จจากนั้นแล้วก็จะพายเรือไปตลาด อืมพายเรือไปตลาด ครับไปตลาด

พี่กบครับเห็นบอกว่ามีโซโลแกนในการท่องเที่ยวครั้งนี้ด้วย
คืออะไรฮะ อืม สนุกเต็มที่ดีต่อโลก
เที่ยวโดยไม่สร้างคาร์บอน

เราไปทางน้ำเราก็พายเรือไปไงเราไม่ได้สร้างอะไรเลย ใช่เดี๋ยวต่อไปเราลงเรือเลยดีไหมฮะ ลงเรือ
เรือมาแล้วเป้าหมายแรกที่เราจะไปคือที่ไหนฮะ เป้าหมายแรกจะไปนู่นเลยครับ วัดเกาะ หนึ่ง สอง ที่เห็นนี่ไม่ค่อยจะมีขยะ
เลยนะครับ เห็นบอกว่ามีนักเรียนนักศึกษามาช่วยกันเก็บเหรอครับ เด็กๆเขาก็จะเอาเรือผมนี่แหละลงในแม่น้ำแล้วก็เก็บขยะ นี่ครับจุดแรกที่เรามาถึงแล้วฮะที่วัดเกาะนะครับผม
ปกติเนี่ยศาลาเขาก็จะไม่มีชื่อแต่นี้ทำไมถึงมีชื่อฮะ
เพราะศาลาเนี้ยเป็นศาลาในอดีตที่มันเป็นทางขึ้นวัด ครับ
แล้วกรมหมื่นมเหสวนเนี่ยก็ก็มีการสร้างไว้
เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูโบสถ์ข้างในกันเลยดีกว่าครับผม
อืม
เราก็มาอยู่ที่หน้าโบสถ์ของวัดเกาะแก้วสุทธารามฮะ

เข้ามาเนี่ยก็ดูเราดูเนี่ยก็จะรู้คร่าวๆแล้วว่า

แต่สิ่งที่สำคัญที่สวยงามเนี่ย ครับ
มันก็จะอยู่ข้างในเป็นภาพเขียนสีฝุ่นสมัยอายุทยาเลย
เข้ามาภายในโบสถ์แล้ว
นี่ศิลปะแบบนี้อันนี้คืออะไรอะครับพี่กบฮะ
ตรงนี้ครับมันเป็นภาพเขียนสีฝุ่น
สมัยยุธยาที่ใช้สีได้ลงตัวมากมีสีไม่กี่สี

เป็นต้นไม้ที่อยู่บนสวรรค์โดยเฉพาะเลยนะครับ

แต่ว่านอกจากวัดแล้วมีที่อื่นที่น่าสนใจอีกไหมฮะ

เดี๋ยว เราก็จะพายเรือตามน้ำไปขึ้นตลาด อ่า

เอาละครับถึงแล้วฮะเดี๋ยวเราไปดูของเด็ดของที่นี่

เดี๋ยวขึ้นไปดูฮะ

มันก็หนึ่งเป็นการเชิญชวนให้คนมาเที่ยว

หนึ่งแสงมันได้สองคนไม่เยอะ

ที่เขาบอกว่าวาดจากของจริง
นู่นคือน้องเปิดนะฮะเนี่ยให้ดูจากหน้าคุณผู้ชม

ก็โทรมาที่ผมเนี่ยแหละครับ
หุ้นส่วนจำกัดกบเฟกกิ้งนะครับหรือว่าลุงกบ

ขอบพระคุณครบ สำหรับครั้งหน้าผมจูด้งจะพาไปที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามฮะ ครับครับด้วยคั วามยินดีครับ
วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ

อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยครับ
ว้าว สวยงาม เป็นวิถีชีวิตจริงๆนะ ครับ เพชรบุรีเพชรบุรีนะลองไปเที่ยวกันอย่าลืมนะข้างหน้าขนมหม้อแกงด้วย ชีวิตชาวบ้าน ว่าดีมากจริงนะครับ
อ๋อ คุณไปเองสิ ไปเองคุณจะได้ไปชมธรรมชาติด้วยคุณ อะไรนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบาย
กับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์

ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ